ควงหวานใจน้องเอิงเนี่ยเข้าพิธีมั่นหมายไปแล้ว
ที่เชียงใหม่นะคะก็
เชียงใหม่เนี่ยเป็นบ้านเกิดของเจ้าสาวด้วยนะคะ
มั่นหมายไปเมื่อกลางเดือนมกราคมค่ะ

ซึ่งหนุ่มจองเบนะคะประกาศว่า
เรื่องภาษาแล้วก็วัฒนธรรมที่ต่างกัน
ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนแพลนหลังจากเข้าพิธีแต่งงานแบบคริสต์

ก็ประกาศจะใช้ชีวิตกับภรรยาที่เมืองไทย

ก็คิดว่าผมจะอยู่ที่นี่ถาวรนะครับ
หลังจากที่ผมเกณฑ์ทหารที่เกาหลีเสร็จแล้วครับ

ใช้ชีวิตที่นี่ให้ถาวรดีกว่าอย่างนี้ครับ

แต่งงานก็ผมก็คงอยู่ที่นี่เรื่อยๆนะครับ
ก็อยากจะพูดว่าขอบคุณที่
จากกันตั้งแต่แรกที่แบบ

เขาก็ทำมาแบบเยอะมากดีมาก
ตอนนี้ก็จะใช้ชีวิตตลอดไปด้วยกัน น่ารักเนาะ มาอยู่ไทยเถอะพูดเก่งขนาดนี้นะคะ พูดไทยเก่งขนาดนี้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ กับการแต่งงานเนาะ